เรื่องของมีข่าวรายงานออกมาว่ามีตัวประกันไทยเนี่ยสรุปแล้วคือมันเป็นแหล่งข่าวว่าห้าสิบกว่าคนเลยเหรอ
คนฟังแบบนี้นี่คือตกใจมาก เมื่อวานนักข่าวไปถามนายกนะบอกว่าสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานมาแบบนี้
ท่านนายกว่ายังไง ใช่แล้วท่านนายกบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นความสับสนหรือเปล่า
แล้วก็ยังมีเรื่องของนโยบายในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลคุณผู้ชมสองเรื่องนี้คงต้องคุยกันในวันนี้
เราคงต้องถามอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องแรงงานไทยที่ถูกเป็นจับตัวประกันเนี่ยเมื่อวานตอนท้ายๆรายการ
ผมก็อ้างแหล่งข่าวจากรอยเตอร์ รอยเตอร์ก็อ้างแหล่งข่าวจากอิสราเอล
ว่ามีคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยห้าสิบสี่คน ไม่ใช่สิบแปดคน เหมือนที่ปรากฏเป็นข่าว
เห็นข่าวนี้แล้วก็ตกใจ พอหายตกใจก็สับสน
สับสนเพราะว่า นายกก็ยังยืนยัน ว่าตัวประกันคนไทยเนี่ยยังมีแค่สิบแปดคน

การรายงานข่าวของสถานทูต

สถานะณวันที่ยี่สิบหกตุลา
มีคนไทยถูกจับกุมเป็นตัวประกันสิบแปดคน
ซึ่งจำนวนนี้ได้รับการยืนยันจากทางการอิสราเอลแล้วด้วย

อีกคนหนึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศดรปานปรีพหิทธานุกร

ปัญหาก็คือว่าแล้วสำนักข่าวลอยเตอร์เอาข่าวมาจากไหน
มีข้อสันนิษฐานที่คาดการณ์กันว่า
เจ้าหน้าที่อิสราเอลที่เป็นแหล่งข่าวให้รอยเตอร์เนี่ย
เขาอาจจะเอาตัวเลขแรงงานไทย
ทั้งที่เสียชีวิตทั้งที่บาดเจ็บทั้งที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
เอามารวมรวมยอดเดียวกันห้าสิบกว่าคน
แล้วบอกว่านี่เป็นคนไทยที่ถูกจับ เป็นตัวประกัน
แต่เอาเถอะ วันนี้เมื่อนายกกับรัฐมนตรีต่างประเทศยืนยันตัวเลขเป็นสิบแปดราย
ก็ต้องเชื่อตามนี้ไปก่อนจนกว่าจะมีข้อมูลเปลี่ยนแปลง
อันที่จริงเนี่ย ถ้ามันห้าสิบสี่รายจริงเนี่ย
มันก็น่าจะมีปรากฏการณ์ที่ว่า
พ่อแม่ลูกเมียที่อยู่ทางเมืองไทย
ต้องปรากฏตัวออกมาบอกกับทางการไทย
ว่า ตอนนี้ลูกเขา สามีเขา
ยังไม่รู้เป็นตายร้ายดีประการใด
เพราะไม่ได้อยู่ในยอดตัวเลขคนตาย
ไม่ได้อยู่ในยอดตัวเลขคนเจ็บ
แล้วไม่ได้อยู่ในยอดตัวเลขที่กำลังจะกลับมา
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในตัวเลขที่เป็นตัวประกัน

พ่อแม่พี่น้องเขาก็คงจะออกมาให้ข้อมูลว่า
ยังไม่รู้เป็นตายร้ายดียังติดต่อไม่ได้
นั่นแหละ ถึงจะพอสันนิษฐานได้ว่าอ้อ
คนที่ติดต่อไม่ได้ที่พ่อแม่พี่น้องเขาออกมาบอกเนี่ย
น่าจะอยู่เพิ่มในคนที่เป็นตัวประกัน
แต่ว่าสุดท้าย

ทั้งทั้งที่เทคโนโลยีทุกวันนี้เนี่ย
ไทยกับสเปนไทยกับอิสราเอลเนี่ยสามารถติดต่อกันได้ตลอด

ในเบื้องต้นก็เชื่อที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศพูดเอาไว้ก่อน
เรื่องนโยบายปราบผู้มีอิทธิพลเนี่ย
อยากจะบอกว่าเป็นนโยบายที่หวังผลในทางปฏิบัติยากครับ
หวังผลในทางที่จะให้เป็นข่าวว่ากำลังทำอะไรนะพอหวังได้
แต่ดูทรงแล้วเนี่ยถ้าจะหวังผลในเชิงปฏิบัติ

เอาแค่ว่า คำกำจัดความว่าผู้มีอิทธิพลคือคนแบบไหน
มีลักษณะแบบไหน ก็เถียงกันไม่จบแล้ว
หรืออย่างที่กระทรวงมหาดไทย
ตอนนี้ก็รับนโยบาย
รับนโยบายไปแล้วก็ ก็พยายามจะรวบรวมตัวเลข
ว่าบัญชีผู้มีอิทธิพลเนี่ย
อยู่ที่ไหนยังไงจังหวัดไหน
มีผู้มีอิทธิพลเท่าไหร่ ฟัง
ฟังข้อมูลแล้ว ออกจะมึน

คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ได้นำข้อมูลผู้มี บัญชีผู้มีอิทธิพล
ไปเปิดเผยในที่ประชุมกรรมธิการการปกครองของสภาผู้แทน
แล้วในข้อมูลล่าสุดเนี่ย

จังหวัดในประเทศไทยที่ไม่มีผู้มีอิทธิพลเลย

ส่วนอีกหกสิบหกจังหวัด

ที่ใช้อิทธิพลในการหาเงิน
ในทางการเงินใช้อิทธิพลหน้าที่

แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
หรือมีพฤติกรรมตามมูลฐานความผิดสิบหกประการ
อ่านข้อมูลนี้แล้วผมก็สงสัย
เหมือนที่แม่ลูกจันทร์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เขาสงสัยเขาบอกว่าอยากรู้จริงๆว่า
ในบรรดาผู้มีอิทธิพลหนึ่งร้อยแปดสิบคน
ตามบัญชีกระทรวงมหาดไทย

มีอยู่ในรัฐบาลกี่คน
มีอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกี่คน
และมีอยู่ในกระทรวงมหาดไทยกี่คน
แค่นี้ก็น่าจะเกินร้อยแปดสิบแล้ว
คำว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ย
สมัยก่อนนานมาแล้ว

เราจะเห็นว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ย
มีพฤติกรรมคล้ายๆกับหัวหน้า ของผู้ร้ายหนังไทย
คือสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
คดโกงเอาเปรียบประชาชน
ใครเอาที่ดินที่นาที่สวน
ไปไปวางจำนองก็เบี้ยวเขา
แก้สัญญาจนกระทั่งเขาหมดเนื้อหมดตัว
โกงประชาชนที่เดือดร้อน
นั่นคือผู้มีอิทธิพล ในอดีต

ผู้มีอิทธิพลมาในรูปแบบ

ทุจริตงบประมาณแผ่นดิน
ทุจริตเงินภาษีประชาชน
โดยใช้ค่าราชการประจำ
เป็นเครื่องมือในการทุจริต

ก็ใช้ข้าราชการฝ่ายประจำ

สมยอมสมรู้ร่วมคิดกัน

งบก่อสร้างโน่นนี่นั่น

ตอนที่เรามีอบจใหม่

ถูกเรียกว่าสภาผู้รับเหมา
เพราะว่าสมาชิกอบจแต่ละจังหวัด
ที่เข้ามาเป็นสมาชิกอบจเนี่ย

มาเป็นสมาชิกอบจเพื่อจะได้รู้ว่า

แล้วก็ใช้อิทธิพลบารมี

คนอื่นไปแข่งก็ลำบากครับ

ถึงได้งานแล้วก็มีปัญหาอย่างที่ว่า

อันนี้เป็นที่รู้กัน

วุฒิเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทก็เยอะ

แต่ว่าคำว่าสภาผู้รับเหมา ก็เป็นที่รู้กัน
แต่ว่าไม่มีใครทำอะไรได้ครับเพราะไม่มีใครกล้าร้องเรียน
จนกระทั่งเจอคนกล้า แล้วคนกล้าก็เจอกับตำรวจ ที่เป็นคนจริง
มันถึงเป็นข่าวขึ้นมาที่เทศบาลตลกดูไงครับ
อยากจะบอกไปถึงปปชปปท หรือ สตงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าต้องแปลงวิกฤตเป็นโอกาส เอาข่าวที่เกิดขึ้นในตำบลเทศบาลตำบลตลกดู
เป็นบทเรียน แล้วหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก
ผู้รับเหมาที่เสนอราคาต่ำสุดแล้วได้งานแล้วถูกรังแกแล้วถูกกลั่นแกล้ง
ขอให้กล้าหน่อย ให้ดูตัวอย่างที่เทศบาลตลกดู
ว่าเมื่อเขากล้าแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันก็ออกมา
ก็ขนาดว่าเป็นลูกเขยของคุณชาดาไทยเศรษฐ์ยังปกป้องกันไม่ได้ เอาไม่อยู่

ถ้าตำรวจเอาจริงเอาจัง ไม่มีปัญหาเลยครับ
ตำรวจที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ คนที่เห็นในจอพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
ท่านบอกว่าถ้าเห็นหลักฐานการทุจริต แล้วไม่ทำอะไรเลยก็ไม่สมควรเป็นตำรวจ
นี่ ทำยังไงเราถึงจะมีตำรวจ ที่เป็นคนจริงแบบนี้เยอะ
ถ้าคนกล้าเจอคนจริง มันก็แก้ปัญหาได้
แล้วจะเป็นอุทาหรณ์ว่า ลักษณะแบบนี้อย่าทำอีก
ฉะนั้นนี่ก็คือขีดเส้นใต้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพลตำรวจตรี

โผล่าสุด ท่านได้ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็เป็นบำเน็ตความดีความชอบที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
มาหลายคดี ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย
นี่คือขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ